ก่อนจะถึงวันเรามีอีกหลายเลขเลยจ้

ไปที่นักร้องสายอินดี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ล่าสุดเนี่ยขอเปิดตัวแฟนสุดสวยน้องมายสาวนครพนม
รักนะคะบอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยชอบมาก
เห็นหน้าเด็กแบบนี้อ้าวเด็กจริง
มาเปิดตัวแฟนสาวนิดนึงละกัน

ตอนแรกแค่ทักมาปรึกษาเรื่องการทำรายงานส่งครู
อันแน่คุยไปมา
จีบเลยแล้วกันส่งไหมรายงานอะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนแรกน้องปอนก็ยังสงสัยว่าพี่มาริโอเนี่ยเขาคุยแบบนี้เป็นเพื่อนสาวหรือเปล่า

คบกันมาหกเดือนคุณผู้ชมอายุเนี่ยห่างกันสิบเอ็ดปี
แต่ว่าไม่มีปัญหานะคะเพราะว่ามาริโอเนี่ยเขาบอกว่า
กินเด็กแล้วเป็นอมตะเด้อจ้า
เขาหลงเสน่ห์เราเราทำของ
ตอนแรกแต่งหญิงเขาก็บอกว่าเฮ้ยคิดว่าเป็นกะเทย
แต่พอมาแบบเขาติดตามเขาอีหลีเขาจะเอ้ยไม่ใช่กระเทยนี่ว่ะ

แล้วเราก็แบบมีวันหนึ่งเราไลฟ์สด

พอปรึกษากันไปปันมาเนี่ยเขาก็แบบ
เขาก็เลยจีบเขานะเพราะว่าเขาก็โสดประมาณหกเดือนครับผม
เป็นปะเนี่ย ถือว่าเป็นแฟนกัน
แต่ว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆ คือแบบคือกันเบิดเลย เนี่ ย ค่ะ เออนะ คะก็พรหมลิขิตแล้วนะจ๊ะให้พามารัก กันคุณผู้ชมค่ะตอนนี้น้องสิบปงสิบแปดแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เปิดตัวกันเรียบร้อยแล้วขออวยพรให้ความรักครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ